คะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขนาด หกจุดสี่ ที่อินโดนีเซียที่เกาะลอมบอก
นะคะแล้วก็ทำให้มีดินสไลด์มีดินถล่มลงมาที่บริเวณภูเขาไฟรินจานี
คือจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอินโดนีเซียเขา
ส่วนใหญ่เราจะคุ้นว่าเราไปเที่ยวบาหลี แต่ว่าเกาะลอมบอกเนี่ยอยู่ไม่ห่างกันมากนักแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาบอกว่ามันธรรมชาติกว่าบาหลี
แล้วก็ไม่แพงมากนักแล้วคนไทยไปเที่ยวกันเยอะแล้วเนี่ยเราหยุดยาวสี่วัน คนไทยก็เลยไปเที่ยวกัน ครับ
แล้วเหตุแผ่นดินไหวนี้เนี่ยค่ะทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนแล้วนะคะอย่างน้อย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ๑๖๐คน
ส่วนคนไทยเนี่ยติดอยู่บนภูเขาไฟเป็นร้อยคนนะคะ
คือมีการลงทะเบียนก่อนขึ้นไปเที่ยว
เมื่อวานนี้คนไทยลงทะเบียนว่าขึ้นไปเที่ยวภูเขาไฟนี้ประมาณสามร้อยคน
แต่ว่าคาดว่าลงมาบ้างแล้วบางส่วน
แล้วก็ยังติดอยู่บนภูเขาไฟจำนวนหนึ่งนะคะ
ทีนี้มาดูกันก่อนว่าจุดที่เกิดแผ่นดินไหวมันอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ
เรามีแผนที่ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเกาะลอมบอกที่ว่านี้อยู่ตรงไหนบ้าง
นี่นะคะนี่บาหลีนะคะ
แล้วก็ห่างออกไปสี่สิบกิโลเป็นเกาะลอมบอกนะคะ
คือถ้าไปโดยเครื่องบินเนี่ยก็ได้นะฮะก็จะเร็วหน่อยรถก็ไปได้นะฮะ
พื้นที่ขนาด สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรนะคะเกาะนี้
แล้วก็มีทะเลสาบล้อมรอบแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าไปดูภาพเนี่ยคือมันสวยมากนะ

ถ้าไปลอมบอกเนี่ยแสดงว่าได้ทั้งภูเขาและทะเล
ภูเขาไฟนี้ยังเป็นภูเขาไฟที่มีพลังอยู่อะค่ะ

เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยนะคะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะ
แล้วเราหยุดยาวสี่วันไงคนไทยก็เลยไปเที่ยวเยอะอะค่ะ

ติดค้างอยู่จำนวนเท่าไหร่กันแน่

แต่มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวกันก่อนนะคะ

ก็ไม่ไกลจากบาหลีอย่างที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูแผนที่ไป
นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้า
ตึกอาคารหลายแห่งค่ะเสียหายหนักเลย
เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบสี่คน

แล้วก็มีดินโครนถล่มอย่างรุนแรง

จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่คนไปเที่ยวกันเยอะนะคะ

เขาติดอยู่ที่บริเวณลานกว้างอาชิตะบายันในหมู่บ้านเซนารุ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นเกรดเวย์

คือต้องมาตรงนี้ก่อน ต้องมาตรงนี้ก่อน

เขาให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะว่า
คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่
แต่มีความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาช่วยเขาเอาเต็นต์มากางให้
อยู่ในจุดที่เป็นจุดโล่งเพื่อจะได้รอคอยความช่วยเหลือ
แล้วก็เชื่อว่ามีคนไทยติดอยู่บนนี้นะคะ

เพราะลงทะเบียนเอาไว้ที่จะขึ้นไปบนภูเขาไฟรินจานีเมื่อวานนี้เนี่ย

อาจจะทยอยลงมาบ้างแล้วบางส่วนนะคะ

คือคนที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้สักวันหนึ่งเนี่ย
อาจจะไปติดอยู่ในจุดที่ถูกดินถูกหินปิดทางเข้าออกอยู่
เขาให้รายชื่อคนไทยมาบางส่วนนะคะ
ที่ติดอยู่ในหมู่บ้านเซนารุนะคะขออนุญาตให้ชื่อไว้นะคะก็คือคุณปัญญา
คุณคัทลียาอ่อนท้วม คุณพีรวิทย์ทองคล้าย และคุณนัทกฤตตาอ่อนท้วมนะคะ
ตอนนี้กลุ่มสมาคมปีนเขาของไทย
ก็รวบรวมรายชื่อคนไทยเอาไว้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน

รายชื่อสี่ท่านตรงนี้คืออยู่ที่หมู่บ้านเซนารุนะคะ
แต่ว่ามันมีหลายจุดนะคะที่นักท่องเที่ยวเขาไปกันใช่
คือถ้าเปรียบไปเหมือนกับไทยก็ลักษณะเหมือนไปเที่ยวภูกระดึง
หรือว่าไปยอดดอยยอดภูต่าง

เขาก็มีให้เลือกแบบเข้าไปสี่วันสามคืนก็ได้

แล้วแต่จุดที่จะไปหรือว่าความพร้อมของร่างกายเนี่ยนะฮะ
ผู้ที่ใช้งานเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าวัชิรพลจินาผลนะครับ
ที่มีเพื่อนติดอยู่บนเขาเนี่ยนะครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ซึ่งยังติดอยู่บนบริเวณภูเขาไฟรินจานีนะฮะ
นี่เป็นคนแรกเลยนะครับ

คือแต่ว่าในส่วนของวัชิรพลจินาผลเนี่ยนะครับ

บอกว่าเขาติดต่อกับเพื่อนซึ่งยังติดอยู่บนบริเวณภูเขาไฟรินจานี
โดยคนที่ติดอยู่บนเขาระบุว่ามีกลุ่มคนไทยหลายกลุ่มติดอยู่
และได้มีการติดต่อกับสถานทูตไทยเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็มีรายงานว่ามีคนไทยติดอยู่ในแคมป์ใกล้ทะเลสาบเซการ่าอนัก
ส่วนคนที่ติดอยู่บนยอดเขารินจานี
ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม
ส่วนผู้ใช้งานเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าราชศรีจิตอาสา
ที่นี้เราคุ้นนะช่วงถ้ำหลวงหมูป่านี่

ราชศรีจิตอาสาเนี่ยได้โพสต์อัปเดตความคืบหน้า
เป็นแถลงการจากสถานทูตไทยในกรุงจากาต้า
บอกว่าสถานทูตได้รับแจ้งว่ามีคนไทย
ติดอยู่บริเวณภูเขาไฟรินจานี
โดยคาดว่ามีคนไทยติดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคนรวมสิบสองจุด
โดยเป็นคนไทยที่เดินทางไปท่องเที่ยวปีนเขา
ซึ่งส่วนใหญ่ไปเป็นกลุ่ม
แล้วก็มีไกด์ชาวอินโดนีเซียไปด้วย
โดยพวกเขายังไม่สามารถหาทางลงจากเขาได้
เพราะมีดินถล่มขวางทางอยู่
จึงต้องหาเส้นทางอื่นในการเดินลงเขา
ซึ่งอาจต้องเดินทางไกลและใช้เวลานาน
ส่วนกลุ่มที่อยู่ด้านล่างภูเขา
ก็ยังไม่กล้าเดินออกมาจากบริเวณนั้น
เนื่องจากบางจุดมันมีดินถล่มปิดทางเดินอยู่

ส่วนความคืบหน้าจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ที่ได้รับทราบเรื่องว่าคนไทยติดอยู่ที่ภูเขาไฟรินจานี
ก็ระบุว่าตอนนี้สถานทูตไทยในกรุงจากาต้า
ติดต่อกับกลุ่มคนไทยได้แล้ว
นะคะ ก็รู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยที่ขึ้นไปดูภูเขาไฟรินจานี
บนเกาะลอมบอกมีไกด์ชาวอินโดนีเซียพาขึ้นไปค่ะ
แล้วก็มีหลายกลุ่มนะคะ น่าจะสักประมาณสองร้อยคนนะคะ ครับ
แต่พอเกิดเหตุแผ่นดินไหวทำให้ดินถล่มปิดทางลง
ตอนนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ประสานสถานทูตไทยในกรุงจักรต้า
ก็เลยให้คำแนะนำไปว่าขอให้คนไทยทั้งหมดอยู่รวมกลุ่มกันไว้นะคะ
ทางสถานทูตประสานกับทางการอินโดนีเซีย
เพื่อให้ความช่วยเหลือคนไทยทั้งหมดแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยหน่วยงานกู้ภัยของอินโดนีเซีย
ส่งทีมไปช่วยเหลือในพื้นที่สี่จุดนะคะ
แล้วก็ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือภาพคนไทยที่เขาอยู่

ใช่ค่ะ จะแน่นอนว่าต้องมีสบงเสบียงเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับ

โทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่สำรอง

ใช่ค่ะก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก

เราก็จะได้เห็นว่าอยู่จุดไหนอะไรยังไง

แต่ก็ต้องพร้อมยอมรับความเสี่ยง

ที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วอากาศเขาดีเย็นเย็นยี่สิบยี่สิบสอง

ก็ให้ความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าตอนนี้

เขาส่งทีมไปช่วยคนที่ติดอยู่บนเขาสี่จุด

บายันนี่คือตอนเหนือของเกาะลอมบอกนะคะ

หมู่บ้านเซมบาลุนแซมเบเลียบรังบีอา
ซึ่งกู้ภัยยังไม่สามารถเข้าไปตรงทะเลสาบได้อะค่ะ
เพราะว่าด้านล่างมีดินถล่มปิดทางอยู่
คนไทยที่ติดอยู่ตรงทะเลสาบด้านล่างตอนนี้
กำลังตั้งแคมป์รอคอยความช่วยเหลืออยู่

ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาท่านทรงพลสุขจันทร์
ท่านจะเดินทางไปดูแลคนไทยที่ติดอยู่บนเกาะนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางออกจากพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ
อ่าแสดงว่าที่ก่อนนี้มีคนไทยติดทั้งจุดบนภูเขากับจุดข้างล่างที่เป็นทะเลสาบนะฮะ
เพื่อความชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับเราจะไปสอบถามความคืบหน้าและรายละเอียดต่าง
จากท่านเอกอัครทูตไทยประจำกรุงจากาต้าของอินโดนีเซียนะครับ
ท่านทรงพลสุขจันทร์นะครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับท่านครับ
เดี๋ยวเราลองตรวจสอบสัญญาณกันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะท่านทูตก็ให้ข้อมูลในเบื้องต้นเอาไว้ก่อนหน้านี้
ว่าน่าจะมีคนไทยประมาณสักสามร้อยคนนะคะ

อาจจะกระจายกันอยู่ตามจุดต่างนะคะคนไทยไปเที่ยวกันเยอะค่ะ
แต่คาดว่าน่าจะมีอาหารน้ำดื่มอุปกรณ์ติดตัวไปด้วย
เพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะไปอยู่กันกี่วันกี่วันนะคะ

ตอนนี้ท่านทูตอยู่ในสายนะคะท่านทูตค่ะสวัสดีค่ะ

ครับท่านได้ยินสัญญาณชัดเจนไหมครับท่าน

ครับท่านครับพื้นที่ตรงจุดตรงนี้เนี่ย
อยากให้ท่านลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ว่าปกติแล้วมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบไหนอะไรยังไงครับท่าน
ค่ะท่านทูตคะอาจติดขัดเรื่องของสัญญาณค่ะ
เดี๋ยวเราลองต่ออีกสักทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
ก็เดี๋ยวถ้ามีภาพในจุดที่เป็นภาพของพื้นที่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้ท่านดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะเล่ารายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปด้วยนะ
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยผมก็เพิ่งทราบนะวันนี้พูดตรงนะ
คือปกติผมยังไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นเลยอินโดนีเซียเนี่ย

เคยไปบาหลีแต่ไม่เคยไปลอมบอก

เอาตรงนี้เขามีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเหรอ

เพราะว่าจุดนี้นักท่องเที่ยวเขานิยมไปปีนเขากันค่ะ

แต่เขาจะมีจุดพักตามระยะต่างนะคะ

ชื่อว่าเซการาอานักนะคะ
สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน เมตร

ก็คือจะมองเห็นทะเลสาบอยู่ด้านล่าง
แล้วก็จะอากาศเย็นอุณหภูมิประมาณยี่สิบ
องศาเซลเซียสนะคะ แล้วดูหมอก

ไปสี่วันสามคืนสามวันสองคืนแล้วแต่ ครับ

แล้วก็แล้วแต่ความฟิตของร่างกายด้วยนะ

ก็เหมือนกับถ้าเราจะไปเทือกเขาเอเวอเรส

แต่นี่ก็ตามรายงานก็คือ

อยู่ในเบื้องต้นว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไง

เอกอัครราชทูตไทยณกรุงจากาต้า
ของอินโดนีเซียนะครับท่านอยู่ระหว่าง
เดินทางด้วยนะครับแต่ท่านก็กรุณาที่จะ

เดี๋ยวจะต่อสายพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เรามีคนไทยที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่นั้น

นะครับ ครับสองร้อยสามสิบเก้าคนนะฮะ เบื้องต้นสองร้อยสามสิบเก้า

รัฐมนตรีช่วยท่องเที่ยวของอินโดนีเซียเนี่ย

นักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในประมาณแปดร้อย

ครับซึ่งบางส่วนเนี่ยก็เป็นคนไทยอยู่ด้วยก็ทราบว่าออกมาบ้างแล้วบางส่วน
พวกที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของทะเลสาบ ในในปล่องภูเขาไฟนะครับ
ครับท่านครับในสภาพพื้นที่เขาแบ่งเป็นลักษณะแบบไหนครับ
คนที่ติดคือมีทั้งบนภูเขากับทะเลสาบอย่างนี้ฮะด้านบนกับด้านล่างแบบนี้แหละครับ
คนไทยเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยก็กระจัดกระจายนะครับ แล้วก็แต่ว่าพวกที่ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไป
เขาเรียกไปไปเดินป่าแล้วก็ไปแคมปิ้งกันซึ่งก็มักจะมีการเตรียมเตรียมพร้อมสำหรับอุปกรณ์นะครับ
ในการแคมปิ้งแล้วก็ไปกับไกด์ชาวอินโดนีเซียก็กระจัดกระจายกันไปนะครับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับบนบนบนยอดภูเขาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ใน ในแอ่งของเขาเรียกเป็นทะเลสาบ
ซึ่งก็หมายว่าก็ต่ำกว่ายอดภูเขานิดนึงแต่ว่าเวลาออกไปเนี่ยก็ต้อง เดินขึ้นไปภูเขาเพื่อจะเดินย้อนลงมา
ครับนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าดินถล่มมันก็ปิดทาง นะฮะปิดทาง อืม
ซึ่งทำให้ไม่ไม่ไม่ไม่สามารถเดินออกมาได้ ซึ่งหน่วยงานกู้ภัยของอินโดนีเซียก็เข้าไปนะฮะ ครับ ยังครับ ค่ะ
อย่างที่อย่างที่ทราบก็เข้าไปสี่จุดนะครับก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือออกมาได้หนึ่งร้อยสิบห้าคนแล้วนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็พรุ่งนี้ผมจะไปพบกับทางสำนักงานจังหวัดท่องเที่ยวเขานะฮะ
นัดกันแล้ว แล้วก็ จะมีทาง ผู้ช่วยทูตทหารของเราที่อยู่ที่อินโดนีเซียขึ้นมาช่วยกันประเมินสถานการณ์ด้วย
จะสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างไรครับ ครับ ค่ะ ท่านทูตคะมีนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่อะค่ะ แล้วก็สามารถโพสต์ในโลกโซเชียลได้เนี่ยนะคะ
เขาก็โพสต์ข้อความในลักษณะ ที่ว่าอยากจะได้รับคำแนะนำหน่อยครับ

รอคอยการช่วยเหลือเนี่ยเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไง
ถึงแม้ว่าจะมีไกด์ท้องถิ่นหรือว่ามีชาวบ้านแถวนั้นอยู่
แต่บางทีเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาควรจะรอคอยปฏิบัติตัว
ในลักษณะไหนยังไงคะท่านทูตค่ะ
ผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดนะครับเนื่องจากสถานการณ์
ซึ่งซึ่งในชั้นนี้ก็ไม่มีนะครับก็คงจะต้อง
จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์
เพราะว่าก็ก็เป็นบริเวณซึ่งซึ่งซึ่งเอ่อควรจะต้องเอ่อ
ปฏิบัติตาม คำแนะนำต่างในการ เข้าพื้นที่อยู่แล้ว
คิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือต้องต้องต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์นะครับ
ท่านทูตครับปกติแล้วพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ย
มันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไหมครับ?
คือภูเขาไฟที่อินโดนีเซียเนี่ยก็ทราบดี
นะครับก็อยู่ใน Ring of Fire ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็ ก็มี
การการประทุมีการอะไรอยู่ไปเรื่อยอย่างเมื่อสอง
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีภูเขาไฟที่ที่บาหลี

อันนี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งมักจะเกิดอยู่เรื่อยนะ
ในลักษณะที่ภัยพิบัติที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิด
หรือภูเขาไฟปะทุเนี่ยนะครับก็ก็ทราบกันดี
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าบางทีก็ไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนได้ล่วงหน้า
นะครับมันก็มันเกิดขึ้นโดยโดยฉับพลัน
แต่ยังตรงจุดนี้ครับที่
คือทางทางรัฐมนตรีช่วยอินโดนีเซียรัฐมนตรีช่วยท่องเที่ยวอินโดนีเซียเนี่ย
ท่านท่านก็ได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ
ก็มีทั้งพวกหน่วยเรสคิวทั้งหลายนะ
แล้วก็หน่วยท่องเที่ยวของท้องถิ่นและของจากาต้าด้วย
โดนีเซียก็รับทราบ สถานการณ์เป็นอย่างดีแล้วก็
แล้วก็พยายามที่จะดำเนินการช่วยเหลืออย่างเต็มที่
นะครับพรุ่งนี้คงมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น
ท่านทูตครับอย่างภูเขาไฟรินจานีที่คนไปเที่ยวเยอะ
แล้วคนไปติดอยู่แบบนี้มีดินถล่มดินถล่มแบบนี้
แล้วออกมาไม่ได้เนี่ยเขาเคยเจอไหมฮะ
เท่าที่ผมทราบนี้ไม่ไม่เคยเจอนะครับ
แต่ว่าเรื่อง ดินถล่มหรือเกิดความไม่สะดวก

แต่ว่าไอ้โดนที่ติดค้างเนี่ยมันผมผมไม่เคยได้ยินว่ามัน
ทีนี้แนวทางในการช่วยเหลือจะเป็นลักษณะไหนคะ

จะใช้เฮลิคอปเตอร์หรือจะเป็นยังไงคะเพราะว่าก็มีหลายจุดใช่ไหมคะที่นักท่องเที่ยวกระจายกันอยู่
ในเบื้องต้นเนี่ยคือต้องเรียนทราบเนี่ยจากจุดที่ติดเนี่ยจะลงมาเนี่ยมันมันค่อนข้างไกลนะ
คือคือเดินเท้าเนี่ยใช้เวลาถึงหกโมงนะครับก็
ในเบื้องต้นเนี่ยก็ทางหน่วย ทีมช่วยเหลือของอินโดนีเซีย
ก็คงต้องต้องเดินเท้าครับ
แต่ว่าก็พรุ่งนี้เขาก็คงจะประเมินสถานการณ์อีกที
ว่าเฮลิคอปเตอร์ซึ่งที่อยู่แล้วเนี่ย
สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน
ไม่ไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะมันต้องใช้พื้นที่ราบครับ ค่ะโอ้โห

ก็มีประเทศอื่นด้วยนะครับผมคิดว่า พรุ่งนี้เนี่ย
พรุ่งนี้เนี่ยก็คงจะพรุ่งนี้ก็จะลงไปพื้นที่กันหมด
พรุ่งนี้ผมก็จะนัดพบกับทางสำนักงานท่องเที่ยวและ ทีมทีมช่วยเหลือ ที่ที่ลอมบ็อกด้วยนะครับ
ก็คงจะได้มีโอกาสไปดูสถานการณ์กัน
แล้วคงจะ ประเมิน กันด้วยว่าว่า ทีมกู้ภัยอินโดนีเซียเขาจะวางแผน

ท่านทูตครับอย่างคนไทยที่ติดอยู่แล้วก็ เราสามารถที่จะแจ้งข้อมูลสื่อสารกันออกมาได้เนี่ย
เขาสามารถที่จะติดอยู่ได้แบบนี้สักกี่วันกี่คืนฮะ
ถ้าเกิดว่าการช่วยเหลือยังช่วยออกมาไม่ได้จริงเนี่ย
คือในเบื้องต้นเนี่ยผมก็คุยผมได้คุยกับคนที่ติดอยู่นั่นสองคนนะนะตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะฮะคือ
คือพวกเราเนี่ยก็จะอย่างที่ได้เรียนก็คือไปไปเดินป่าไปแคมปิ้งเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียม เสบียงเตรียมน้ำอะไรไปอยู่แล้ว
และพื้นที่แถวทะเลสาบเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ เขามานักท่องเที่ยวมาแคมปิ้งกัน
ก็คงจะได้สักระยะหนึ่งนะฮะแต่คงจะนานเนี่ยคงไม่ไหว

ว่าเพราะว่าทางอินโดนีเซียก็ทราบแล้วก็ผมก็ได้แจ้งความห่วงใยไปในส่วนต่างๆ
ต่างประเทศอินโดนีเซียก็ทราบแล้วรัฐมนตรีท่องเที่ยวอินโดนีเซียก็ทราบแล้วนะครับ
ก็คงจะทำงานอย่างเต็มที่พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะน่าจะมีข่าวดีนะครับ ครับ
คนไทยหรือว่าญาติญาติที่อยู่ทางเมืองไทยที่เป็นห่วงอยู่ท่านมีอะไรจะฝากบอกไหมครับ
ครับก็ สถานทูตก็ก็ เป็นห่วงนะครับพี่น้องคนไทยที่มามามาติดเหตุการณ์นี้อยู่
แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะในภาษากับฝ่ายอินโดนีเซียคนก็รับทราบสถานการณ์แล้วนะครับก็ก็ก็
ก็ขอให้วางใจว่าพวกเราก็ทำงานอย่างเต็มที่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ

ท่านครับผมขออนุญาตสักเรื่องหนึ่ง

ขอบพระคุณนะครับท่านครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ อ่าก็ ค่ะ
บางทีเราก็ไม่เคยเจอไม่เคยอ่านมาก่อน
นะคะ จะได้เออออกเสียงแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวท่านทูตลงพื้นที่ก็น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม

เพราะเป็นลักษณะของนักท่องเที่ยวที่เขาเตรียมตัวไป
สำหรับการค้างแรมมีเต็นต์มีอาหารมีน้ำดื่ม

เมืองต้นตอนนี้ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์นำเที่ยว
อย่างน้อยนะขณะนี้ก็ยังมีอุปกรณ์สื่อสาร

ใช่ค่ะแต่นักท่องเที่ยวนี่เยอะนะคะ

คือทั้งหมดที่เขาไปเที่ยวบนภูเขาไฟรินจานี่เยอะเลย

เฉพาะคนไทยที่ท่านทูตบอกว่ามีการติดต่อแล้วก็ลงทะเบียนกันได้เนี่ย
คนใน แปดร้อยยี่สิบหก คน
แต่ไม่รู้ว่าใน๑๑๕คนที่ช่วยออกมาได้แล้วเนี่ยจะมีคนไทยกี่คน
ใช่แต่ก็มี ส่วนหนึ่งที่เป็นคนไทย นะคะ ครับอืม

กับทางท่านอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
คุณบุษฎีสันติพิทักษ์นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีค่ะคุณเขมสอน
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิค่ะ ครับ ค่ะ
แนวทางในการช่วยเหลือได้มีการประสานกันยังไงบ้างคะท่านโฆษกคะ
ค่ะในเรื่องของการประสานงานนะคะก็ได้ดำเนินการมาอย่าง
ใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะนับตั้งแต่
เราทราบข่าวตั้งแต่ตอนเช้านะคะว่าเกิดเหตุการณ์เรื่องของแผ่นดินไหว
ที่ลอมบอก หกจุดสี่ ริกเตอร์นะคะ
ก็ได้ติดตามสถานการณ์และต่อมาจึงได้ทราบว่ามี
คนไทยนักท่องเที่ยวไทยที่ได้ไปเที่ยวที่บริเวณ
แล้วก็ไปประสบภัยเพราะว่าเกิดเส้นทางที่ปิดทางนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนช่วงเช้านะคะ
ก็ได้ดำเนินการติดตามอย่างเต็มที่ประสานงานนะคะ
โดยเฉพาะการแจ้งหมายเลขโทรศัพท์
ที่จะให้มีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างใกล้ชิดกันนะคะ
ซึ่งหมายถึงว่าทั้งที่สถานทูตไทย
ก็ประสานงานกับทางเรามีสถานกงสุลกิติมศักดิ์ที่เดนปาซา
เมืองบาหลีนะคะก็อยู่ใกล้พื้นที่มากที่สุดนะคะ
แล้วท่านทูตเองก็อยู่ใกล้กับที่ลองบอกวันนี้
ก็จะเดินทางไปดูแลเรื่องของการในพื้นที่
ดูแลคนไทยที่นั่นนะคะ

เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง เพิ่มเติมด้วยค่ะ

ตอนนี้ได้มีญาติญาติหรือว่าคนที่ติดต่อเข้าไปทางกระทรวงไหมคะ
เพื่อถามข้อมูลถามความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ
ของนักท่อง เที่ยวที่ไป ติดอยู่นะคะ มี ค่ะ
สิ่งที่เขาค่ะได้ให้คำแนะนำเข้าไปยังไงบ้างอะคะ ค่ะใน
ในเบื้องต้นก็สำหรับญาติหรือเพื่อน
ก็อยากจะขออนุญาตแนะนำว่าทางทางกระทรวงเอง
กิตติมศักดิ์นั้นก็ได้ดำเนินการประสานงานกันอย่างใกล้ชิด
กับทางหน่วยงานทางการของอินโดนีเซีย
ทั้งที่จาการ์ตาแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่นะคะ ของที่ เกาะลอมบอกด้วย
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้วางใจแล้วก็อยากจะให้สบายใจได้
ว่าเราทำงานกันเต็มที่
เพื่อที่จะให้คนไทยได้ออกมาอย่างปลอดภัยและเร็วที่สุด

ว่าได้รับแจ้งเรื่องคนไทยที่ทางการอินโด

ค่ะก็กำลังติดตามแล้วก็ประสานงาน

ว่ารายชื่อในหนึ่งร้อยสิบห้าคนนั้นมีคนไทยบ้างหรือเปล่านะคะ

อืมอ่าก็ทางกระทรวงก็ตอนนี้ก็ประสานงานช่วยเหลืออยู่อย่างเต็มที่นะฮะ
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะครับท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเขม สอนค่ะคุณขอบพระคุณครับสวัสดีครับ

ก็เดี๋ยวเราจะมีหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้อีกสักครั้งหนึ่งดีไหมครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าใครอยากจะติดต่อเร่งด่วน
หรือว่าจะสอบถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการ
ให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ติดอยู่ที่นั่นนะคะ

และโฆษกระทรวงการต่างประเทศได้แจ้งไว้นะคะ
ก็มีคนติดต่อเข้าไปในระดับหนึ่งเลย
ก็คืออยากรู้ล่ะว่าช่วยเหลือกันมาได้ขนาดไหนแล้ว

มีทั้งที่อินโดนีเซียแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยนะฮะ
ท่านเอาโทรศัพท์มือถือของท่านมาถ่ายเอาไว้ก็ได้นะครับ

ก็มีสถานกงศูนย์กิติมศักดิ์ณเมืองเดนปาซานะครับ

เจ็ดสาม หนึ่งหกหกเก้า
มีหมายเลขฉุกเฉินของสถานทูต

แล้วก็มีหมายเลขที่โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะครับ
หมายเลขสุดท้ายศูนย์สองคือเบอร์ในไทยนะคะ
สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ท่านที่ปลอดภัยออกมาก่อนแล้วเนี่ย
ก็คงจะได้ให้ข้อมูลกับทางสถานทูตไทยที่อินโด